มาดูเรื่องใหญ่เมื่อคืนนี้กันหน่อยนะอย่างที่บอกเมื่อคืนนี้กำลังจะหลับ
โอ้โหกลายเป็นว่าแตกตื่นกันไปหมดทั้งประเทศครับคือมีบางสำนักเขาพาดหัว
ไม่ได้ล็อกดาวน์แต่มันมีมาตรการอื่นเพิ่มขึ้นมาจริง
ที่ก็ทำให้ประชาชนช็อกไปเหมือนกัน
ทำให้วันนี้เนี่ยเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับต้นเนี่ย
เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับรัฐบาลเกี่ยวข้องกับมาตรการโควิดทั้งหมด
เมื่อคืนนี้ราชกิจจานุเบกษาออกมานะคะ
ในเรื่องมาตรการคุมเข้มโควิดในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล

พื้นที่ที่จะประกาศบังคับใช้มาตรการคุมเข้มนี้นะคะ
มีกรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีปฐุมธานี
มุทรปราการและสมุทรสาคร

นราธิวาสปัตตานียะลาและสงขลานะคะ
นี่คือจำนวนจังหวัดที่จะต้องอยู่ภายใต้มาตรการนี้
ไม่ใช่ล็อกดาวน์แต่มีข้อห้ามที่ต้องปฏิบัติตาม

แคมป์ก่อสร้างเราน่าจะรู้กันตั้งแต่วันศุกร์แล้ว

งานก่อสร้างห้ามคนงานเดินทางหรือว่าเคลื่อนย้าย

ห้ามนั่งทานอาหารในร้านแล้วนะคะสามสิบวันนะคะ

สต๊อกของสต๊อกของไปหมดแล้วกลายเป็นว่าต้องมานั่งปิดอีก
ข้อที่สามค่ะห้างศูนย์การค้าคอมมิวนิตี้มอลยังเปิดได้เหมือนเดิม
แต่ให้ปิดพวกโรงมหรสบโรงภาพยนตร์สวนน้ำศูนย์อาหาร
อันนี้ไม่ให้บริการนะคะ ข้อสี่โรงแรมศูนย์แสดงสินค้า
ประชุมเปิดได้ตามปกติ ข้อห้าห้ามจัดกิจกรรมรวมตัวเกินยี่สิบคน
ยกเว้นได้รับอนุญาต รวมถึงมีเรื่องกำหนดเงื่อนไขในการเดินทางด้วย
สำหรับจำนวนสิบจังหวัดที่เราประกาศไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ถ้าเป็นการเดินทางเข้าออกสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
มีการตั้งจุดตรวจและจุดสกัดคัดกรองการเดินทางส่วนพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
อีกห้าจังหวัดก็จะต้องมีจุดตรวจจุดสกัดควบคุมการเดินทางเคลื่อนย้ายแรงงานเหมือนกัน
อย่างที่บอกค่ะ ขอใช้คำนี้แล้วกัน คนก่นด่ากันเยอะมากนะคะ
เพราะว่าคนก็ช็อกกันไปตามตามกันสำหรับประกาศที่ออกมาแบบไม่ได้ตั้งตัวแล้วมาออกตอนเที่ยงคืน
ครั้งนี้เกินทนไม่ไหวแล้วคงจะต้องปิดกิจการ
ขอบคุณที่ฆ่าพวกเราทั้งเป็นส่วนร้านช็อกโกแลตวิวค่ะ
เขาก็โพสต์เฟซบุ๊กนะคะบอกว่าโอ้โหรอบนี้เปิดไม่ได้แค่เจ็ดวัน
หลังปิดไปสองเดือนเอาเป็นว่าถ้าวันไหนเห็นช็อกโกแลตวิวยกทงขาว
คือปิดกิจการเนี่ยอยากให้ลูกค้ารู้ไว้นะว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
แล้วก็จากเรื่องนี้ค่ะโอ้โหคุณผู้ชมที่ฉันอ่าน
แฮชแท็กในทวิตเตอร์ไม่ได้จริงออกอากาศไม่ได้จริง
แต่ว่าคุณผู้ชมเข้าไปเปิดดูแล้วกันนะคะเนี่ยค่ะเรียงเป็นแถวเลยนะคะ
ล็อกดาวน์กรุงเทพประยุทธ์ออกไปแล้วก็นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
คือในมุมของคนที่เขารู้สึกว่าโอ้โหมันมันช็อกเลยกระทันหัน
ก็คืออย่างนี้ฮะวันศุกร์มีการประกาศบอกว่าเดี๋ยวจะปิดแคมป์คนงาน

ซึ่งตรงนี้ควรจะบอกใกล้วันหน่อยไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเกิดเขาเคลื่อนย้าย
แรงงงแรงงานไปกันก่อนออกนอกแคมป์เพราะว่าแคมป์จะปิดเดือนนึง

แต่ร้านค้าที่จะไม่ให้นั่งกินที่ร้านนั่งทานที่ร้านให้สั่งกลับบ้านเนี่ย
น่าจะบอกก่อนหลายหลายวันหน่อย ใช่
จะได้ไม่ต้องสต๊อกของเยอะอืมจะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันถูกใช่ค่ะ
ประกาศตีหนึ่ง แล้วก็มีผลวันพรุ่งนี้ค่ะ
ถ้านับวันก็เนี่ยเที่ยงคืนวันนี้ก็มีผลแล้วเนี่ย
คือเขาให้เวลาแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเอางี้ดีกว่า

โควิดระลอกแรกเนี่ยหกสิบกว่าสาขาปิดไปครึ่งหนึ่งเหลือสาม

ตอนนี้ฮะเจอประกาศล่าสุดพี่อู๊ดบอกเครียดเลย

ชาบูถ้าคนไม่มาทานในร้านเนี่ยคือโอ้โห
อรรถรสฟิลเฟิลบรรยากาศมันคนละเรื่อง

เจ้าของร้านชาบูเหมือนกันนะครับ

ยอมรับว่าตกใจมากนะครับ
ซึ่งหากไม่เปิดให้ทานที่ร้านเนี่ยยอดขายตกลงแน่นอน
แต่ก็เข้าใจนั่นแหละในมุมของเรื่องของการ
แต่ก็ต้องหาทางกันล่ะในการสั่งไปกินที่บ้านกันก่อน
ทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยยังคงมาสั่งยังคงอยู่นะครับ
เปิ้ลนาคอนเจ้าของร้านอาหารนะฮะ
แล้วก็มีที่พระรามสามด้วยนะฮะพี่เปิ้ลบอกว่างงมากกับประกาศล่าสุด
ก็ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเปิดให้ขายได้ถึงห้าทุ่มถัดมาไม่กี่วัน
สั่งห้ามกินในร้านอีกแล้วมันกระทบไปหมดเลยแต่ รอบนี้เนี่ยสั่งกระชั้นชิดหน่อยกระทบ ค่ะ
ก็คือเรื่องของวัตถุดิบที่เตรียมเอาไว้ขายนะครับ
คุณเพชรกรุณพลนี่ก็นักแสดงหนุ่มนะครับมีร้านอาหารอยู่
สาขาราชบุรณะกับประชาชื่น บอกว่าส่วนใหญ่ร้านอาหารรายได้
คือการมานั่งทานในร้านสั่งกลับไปทานที่บ้านเนี่ยยอมรับ
ว่ายอดขายตกเกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะยังมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ขึ้นอีกภาชนะที่ใช้แล้วทิ้งทุกวันนี้ก็ขาดทุนทุกเดือนอยู่แล้ว
ซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับบอกกับไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนรู้ข่าวตอนตีหนึ่งกุมขมับเครียดเลยนี่เพิ่งกลับมาเปิดได้ไม่นาน
คราวนี้เนี่ยโอ้โห แย่เลยอยากให้รัฐบาลเนี่ย หาทางเยียวยาผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารหน่อยนะฮะ จากที่ขายพอนั่ง
ในร้านได้มันก็มันก็ดีขึ้นนะครับที่ร้านแต่ว่าก็ไม่ได้ดีมาก แต่ก็ต้องกลับไปขายไปขับรถส่งของเหมือนเดิมครับมาตรการที่ช่วยเหลือร้านอาหารนะมันไม่มีเลย
ผมอยากให้ ผมอยากให้เขาช่วยตรงนี้มากกว่า ยิ้มแห้งๆยิ้มแบบต้องสู้ เปิดครับ เปิด เพราะยังไงเรา มันต้องสู้อะครับ คือเอาง่ายๆเราใช้คำนี้เลย ต้องสู้อย่างหมา ดีกว่านั่งรอเป็นหมาหงอยอะ อ่า
นี่ฮะหลายคนบอกก็ต้องสู้กันต่อไปจะทำยังไงได้ล่ะในช่วงเวลานี้
เชื่อว่าทุกคนพร้อมที่จะทำตามมาตรการเพื่อที่จะหยุดให้โควิดมันหายไปเร็ว
แต่สิ่งสำคัญที่สุดมาตรการมันต้องมาพร้อมเยียวยาจริง
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะสต๊อกของสดเอาไว้มันเสียไงครับ